เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังแถลงการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน

คุณมาทำไมคุยเดี๋ยวก็ได้ เอาลงเลยพอ คุณผู้ชมครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแถลงข่าวของพรรคก้าวไกล
ในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนนะครับ
ซึ่งทางด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลยืนยันนะครับ
ว่าเสียงในการรวบรวมได้ตอนนี้สามร้อยสิบสามเสียง
เพียงพอต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีในสภาแล้วนะครับ
ส่วนความกังวลของสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวก็จะมีคณะทำงานเข้าไปพูดคุยนะครับ
ซึ่งจะต้องติดตามในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้
ซึ่งจะมีการคุยรายละเอียดเนื้อหาการที่จะเข้าร่วมเป็นพรรครัฐบาล
โดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ก็จะต้องเข้าไปพูดคุยในเรื่องนี้ด้วยนะครับ

หากยอมรับกันไม่ได้จะมีเงื่อนไขทางออกในเรื่องนี้อย่างไร

รวมถึงพักต่างที่มาแถลงข่าวในวันนี้กันเลยครับ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน
แล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
สำหรับวันนี้เป็นการแถลงจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน
วันนี้พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย
พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรม และพรรคสังคมใหม่
ซึ่งจากผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นทางการมีจำนวนผู้แทนราษฎรรวมกันทั้งสิ้น สามร้อยสิบสาม คน
พวกเราทุกพักขอขอบคุณทุกเสียงที่ประชาชนมอบให้
เสียงของประชาชนทุกเสียงคือเสียงแห่งความหวัง คือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง
รัฐบาลชุดใหม่จะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ต่ออำนาจของประชาชน
และเราจะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน
ทุกพรรคประกาศจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน ร่วมกันดังต่อไปนี้ครับ
ข้อที่หนึ่งทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้งของประชาชน
ข้อที่สอง ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม
ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วมในการทำงานร่วมกัน
และวาระร่วมของทุกพักและจะแถลงต่อสาธารณชน
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้
เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมือง
เศรษฐกิจและสังคม
ข้อที่สามครับ ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดิน
ต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ
ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชนครับ
นี่เป็นแถลงการนะครับของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล

มีสาระสำคัญอยู่ สาม ข้อด้วยกัน
ซึ่งบรรยากาศภายในห้องประชุมแถลงข่าวในตอนนี้นะครับ
ทางด้านผู้นำทางด้านการเมือง
รวมถึงตัวแทนจากพรรคการเมืองนะครับคุณสิทธา

อย่างที่เราบอกครับต้องติดตามในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
จะเป็นการพูดคุยในเงื่อนไขว่ายอมรับได้หรือไม่นะครับ
หรือว่าจะต้องหาทางออกกันในเรื่องของนโยบาย

เพื่อแก้ไขวิกฤตการจัดตั้งการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
ไร้รอยต่อในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลด้วยนะครับ
สำหรับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่มีการแก้ไขแต่ละพรรคว่าอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วก็คิดเห็นอย่างไรสำหรับพรรคภูมิใจไทย
ที่ออกมาแถลงจุดยืนนะครับ

คุณพิธาบอกว่าพรรคเนี่ยมีความเป็นเอกภาพ
รวมถึงพักภูมิใจไทยเองก็เป็นจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
โดยไม่มีความกังวลเรื่องสวในจุดยืนในเรื่องนี้
ตอนนี้ยังมีเวลานะครับมีคณะในการเข้าไปพูดคุย

ซึ่งก็ตอนนี้หนึ่งมาตราการแก้ไขนะครับ
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยยังไม่มีการตกผลึกนะครับ
ส่วนการความกังวลนะครับว่าโหวตแล้วจะชนะหรือเปล่า
พรรคก้าวไกลจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีแผนคณะทำงานสำรองไว้แล้วนะครับ
ไม่มีความกังวลในเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งยืนยันนะครับว่าคะแนนเสียงผ่านแน่นอน
มีเป้าหมายชัดเจนมีการคาดการณ์แผนการทำงานกัน

ทางด้านนายพิธาบอกว่ายังไม่ได้มีการเข้ามาพูดคุย
แสดงความยินดีอะไรนะครับและยังไม่ได้โทรคุยกันด้วย
ซึ่งตอนนี้สามร้อยสิบสามเสียงถือว่ามีความเพียงพอ

นาฬิกาพักเก้าไกลก็จะมีการตั้งคารวาน
รถแห่ขอบคุณพี่น้องประชาชนในจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับ
ซึ่งสำหรับว่าที่สสในนนทบุรี
พรรคก้าวไกลก็สามารถคว้าเก้าอี้ตำแหน่งได้เกือบทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับแปดเขตนะครับ
ซึ่งก็จะมีแห่ตั้งแต่ปากเกร็ดนะครับ สิบหกนาฬิกา
และไปสิ้นสุดในเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ตลาดนกฮูกครับ

รายงานสดจากที่แถลงข่าวของพรรคก้าวไกลครับ